เห็นว่าถูกเพื่อนบูลลี่แล้วก็กันแกล้งนะฮะ

เอาน้ำหมึกมาราดกระเป๋าจนเลอะ

ตอนนี้ลูกของคุณแม่คือ

คุณแม่บอกว่าเตรียมจะต้องย้ายลูก

ก่อนหน้านี้โพสต์เฟซบุ๊กเอาไว้
แล้วก็มีเพจดังเนี่ยแชร์เรื่องนี้ต่อ

กับคุณแม่สิริรัตน์ท่านนี้ครับอายุสามสิบหก
บอกว่าลูกสาวถูกเพื่อนบูลลี่ทำลายข้าวของกรีดสมุด
ลองดูสมุดของน้องสิครับที่คุณแม่เอามาโชว์
กรีดตั้งแต่หน้าปกและหน้าในด้วยครับ
เขียนคำต่อว่าต่างแบบนี้ฮะ
ตอนนี้คือลูกสาวเนี่ยมีอาการป่วยเหมือนซึมเศร้าโอ้โหฉีกขาดแบบนี้เลย
เรื่องที่เกิดขึ้นคุณแม่เพิ่งรู้เมื่อสิบหกกุมภาครับ
โรงเรียนแจ้งมาบอกคุณแม่ลูกคุณแม่ไม่สบายนะ
ตอนนี้โรงเรียนขออนุญาตส่งต่อไปโรงพยาบาลที่ระยอง
พอไปถึงลูกคุณแม่ไม่คุยกับใครครับ
อารวาสคว่างปลาข้าวของ พยาบาลต้องมาช่วยห้าม

คุณแม่บอกเจ็บปวดทุกครั้งที่เปิดหน้ากระดาษ
เปิดทีแล้วมันเห็นรอยกรีดมันไม่ได้แค่กระดาษฮะ
มันเหมือนรอยกรีดนั้นมันลงไปที่ใจแม่ด้วย
กุมภาครับไปที่โรงเรียนเอากระเป๋าหนังสือที่ลูกสาวลืมไว้
แม่จะไปเอากระเป๋ามา ไปเห็นกระเป๋าคุณแม่บอกตกใจมาก
มันมีน้ำหมึกปากกาเลอะเต็มกระเป๋าเปื้อนเต็มไปหมดเลย
สมุดก็ถูกกรีดแล้วมีข้อความด่าทอต่างอีก
บางข้อความนี่รุนแรงด้วย อ้าวดู ฮะทั้งลิควิดเอยปากกาเอย เลอะเทอะน้ำหมึกไปหมดเลยเราต้อง ต้อง ควบคุมอารมณ์ตัว เองไม่ใช่ โมโหแล้วเกรี้ยวกราดแบบนี้ไม่ได้
แม่ตัดสินใจเข้าพบคุณครูอยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ข้อความที่คุณแม่อ่านที่มีคนมาเขียนด่าลูกแม่
มันมีทั้งข้อความกำลังใจข้อความประชดประชันเสียดสีอะไรต่าง
ในวงกลมสีแดงครับ นี่ฮะ สิ่งที่คุณแม่บอกว่า
แบบนี้เหรอคนเป็นเพื่อนกันเขาทำกันแบบนี้เหรอ อื
ถามทางคุณครูเช็คกับทางโรงเรียนเห็นบอกว่าโรงเรียนบอกว่า
ลงโทษนักเรียนที่ทำเรื่องนี้แล้วนะฮะแต่สำหรับคุณแม่มองว่า
การลงโทษเด็กไม่ช่วยแก้ปัญหาเพราะตอนนี้สภาพจิตใจของลูกคุณแม่
คือย่ำแย่มากต้องพบจิตแพทย์ครับ ผลการบำบัดรักษาบอกว่า
ลูกสาวมีความผิดปกติแบบโรคจิตเพศกึ่งอารมณ์แปรปรวนชนิดซึมเศร้า
เด็ก สิบสาม มาเจอเจอสถานการณ์แบบนี้ คุณแม่เจ็บปวดมากครับ
คือแม่มองว่ามันค่อนข้างแรงนะคะกับการทำลายทรัพย์สิน
แล้วเด็กก็ยังไม่รู้จักคำว่ารับผิดชอบคืออะไรเหรอคือทำลายไปเอาความสะใจ
ครูก็แค่ตีแล้วยังไงต่อเด็กก็ยังไม่มีจิตสำนึกในการว่า
การทำลายข้าวของของคนอื่นต้องมีการรับผิดชอบและชดใช้นะ
สภาพจิตใจน้องวันแรกที่น้องเห็นสภาพนะคะ
น้องร้องไห้แล้วน้องก็ปลาข้าวของแบบควบคุมอารมณ์ไม่อยู่

คุณแม่บอกว่าก่อนหน้านี้ลูกสาวกับเพื่อนๆเคยมีปัญหาทะเลาะกันนะครับ
ก็ตามภาษาเด็กวัยรุ่นนะฮะหลายครั้งด้วยนะที่ทะเลาะกัน
ก็ได้เข้าไปคุยแล้วก็เคลียร์ใจกันไปแล้ว
ลูกสาวก็ขอโทษเพื่อนหลังจากไปโกหกสร้างเรื่อง

หลังจากนั้นลูกสาวโดนกลุ่มเพื่อนพูดจาแขวะ

ขณะที่ลูกสาวบอกกับทีมข่าวบอกว่าหลังเกิดเรื่อง
คุณครูประจำชั้นให้คุณแม่เข้าไป

ทำไมโรงเรียนถึงไม่หาทางแก้ล่ะ
ตอนนี้คุณแม่ตั้งใจว่าเอาล่ะเดี๋ยวถ้าลูกแม่สอบเสร็จ
เดี๋ยวคงทำเรื่องย้ายลูกทันทีแหละ

อยากจะให้ตรวจสอบเรื่องนี้ครับอย่าปล่อยผ่าน
เพราะมันกระทบต่อสภาพจิตใจของเด็ก
ล่าสุดครับทางผอโรงเรียนติดต่อไปที่แม่ของน้องแล้ว

เดี๋ยวจะเชิญคุณครูประจำชั้นมาสอบถามเรื่องราวที่แท้จริง

ในขณะเดียวกันระหว่างนี้ครับ
เผื่อว่าถ้าหากบ้านไหนครอบครัวไหน
คุณพ่อคุณแม่กำลังเจอปัญหานี้คล้ายกัน

ขออนุญาตนี่เป็นเบอร์สายด่วน หนึ่งสาม
ปรึกษาปัญหาสุขภาพจิต

เผื่อจะมีทางออกหรือทางแก้ไขอีกทางหนึ่ง

สภาพจิตใจเองก็ต้องเร่งบำบัดเยียวยารักษา
เดี๋ยวติดตามความคืบหน้าและคำชี้แจงเพิ่มเติมครับ